ซึ่งทีมไทยนั้นสามารถประสบความสำเร็จคว้าแชมป์สมัยแรกในบ้านของตัวเองได้ครับ
การแข่งขันที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดของการจัดการแข่งขัน
ซึ่งเรานั้นยังไม่เคยเป็นแชมป์มาก่อนครับ
เป็นเกมที่เจอกับอุสเบกิสถานนัดสุดท้ายซึ่งเหมือนเป็นการชี้แชมป์
เราเล่นเสมอได้นะครับส่วนอุซเบย์ต้องชนะเท่านั้นเพื่อการเป็นแชมป์
และทีมไทยก็ขึ้นนำครับ อภิวัตรแจ่มเจริญนั้นดึงบอลนะครับ
รอจังหวะให้มูมัติเติมมายิงให้ไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วดูลูกสองศูนย์ครับ
รณชัยจูงวงศุกร์เติมขึ้นมายิงปั่นไซโค้งลูกนี้ครับนาทีสิบเจ็ดหนี สองศูนย์
จากลูกฟรีคิกครับ จังหวะการยิงของคอนสแตนตินโซวิลิดอฟครับ
รณชัยเนี่ยไปยกขาเลยครับบอลก็ผ่านตรงนั้นแล้วเสียบเสาสองเข้าไป
ครึ่งแรก หนึ่งสอง ทางอุซเบย์ไล่มาแต่ว่ามูฮัมหมัดก็มายิงนะครับอีกหนึ่งลูกนะครับ
นาที ยี่สิบสอง แล้วก็พรมงคลศรีทรัพย์แสงอัดจังหวะนี้ครับเด็ดขาดมากๆ
นาที สามสิบเอ็ด ไทยหนีครับ สี่ต่อหนึ่ง แล้วก็นาที สามสิบสอง อุซเบย์ไล่มาเป็น สองต่อสี่ จากทางอาดิลอฟนะครับ
ทำให้ไทยนั้นนำห่างอีกครั้ง หกต่อสอง แล้วก็ปิดท้ายนะครับทางดาฟรอนโชลิเชฟครับไล่ให้อุซเบย์เป็น สาม
จบเกมทีมไทยเอาชนะไปนะครับ หกประตูต่อสามครับ เก็บเก้าคะแนนเต็มชนะ
สารรวดแล้วก็คว้าแชมป์สมัยแรกจากทั้งหมดเจ็ดครั้งส่วนอุซเบย์นั้นได้รองแชมป์ทั้งสองครั้งที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ครั้งก่อนเนี่ยที่จังหวัดอุดรธานีในปี สองพันสิบ หลังเกมครับคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็พอใจฟอร์มนักเตะ
แม้ว่าปีนี้นะครับทีมที่มาอาจจะไม่แข็งแกร่งเหมือนปีก่อนๆส่วนจุดที่ต้องรีบปรับก็คือสมดุลของทีมเวิร์กแต่ละชุดก่อนไปแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ
ในอาเซียนด้วยกันเนี่ย
ทุกทีมพัฒนาขึ้นมานะฮะอย่างก้าวกระโดดเลย แล้วก็มีศักยภาพใกล้เคียงกันมาก
เราแน่นอนเราไปในฐานะที่จะต้องไปป้องกันแชมป์เนี่ยแน่นอนก็เป็นเรื่องที่เราต้องรักษาให้ได้
นะฮะแต่ว่าการรักษาเนี่ยก็คงต้อง
ไปอย่างอย่างการด้วยการเตรียมทัวร์ที่ที่เต็มรูปแบบเต็มที่นะฮะ
แล้วก็พร้อมนะฮะซึ่งเราจะมีเวลาอีกสิบกว่าวันนี้นะฮะ
เราจะจะทำให้ดีที่สุดผมเชื่อว่านักกีฬารุ่นนี้นะฮะเจนนี้นะฮะ
ก็ต้องการได้แชมป์ต้องการพิสูจน์ฝีมือ ส่วนอีกคู่ครับอังกฤษที่แพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งครับ
พบกับมาเลเซียที่แพ้ทั้งสองนัดอังกฤษเล่นเสมอจะเป็นที่สามนะครับ
และจังหวะเกมครับอาบูฮัสซันเนี่ยมาทำประตูให้กับมาเลเซียครับ
ขึ้นนำก่อนนาทีที่สาม จากนั้นอังกฤษมายิงสองประตูรวดครับ
จากทางสจวดคุกครับนาทีที่แปดแล้วก็เลียมพาวฟรีแมนนะครับ
นาที สิบแปด จบครึ่งแรกอังกฤษนำสองต่อหนึ่งครับ
และช่วงครึ่งหลังครับเล่น ลูกเตะมุมเร็วครับจอแดนเอ
ยิงให้กับอังกฤษหนีเป็น สามหนึ่ง นาที ยี่สิบห้า
มาเลเซียก็พยายามสู้เต็มที่ครับไล่มาจากทางนิซัมอาลีนะครับ
นาทียี่สิบเก้า แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นอังกฤษชนะไปนะครับ สามต่อสอง คว้าอันดับสามของรายการ
ส่วนมาเลเซียนั้นแพ้รวดสามนัดจบอันดับสุดท้ายครับ